เอาล่ะไปดูกันอีกหนึ่งเรื่องพิษวงศ์นะครับ
ไม่ใช่เรื่องของการซ่อนเงินแต่อย่างใด
ไปดูเนินเขาที่แปลกประหลาด
เขาบอกว่าไปจอดรถปั๊บเนี่ยนะครับ
แทนที่มันจะถลายลงถลายลงมันกลับถลายขึ้น

มันขึ้นเนิน ประหลาดจริงจอดอยู่เฉย
มันถลายขึ้นไม่ได้ถลายลงเขาก็นั่นน่ะสิ

อยู่ที่อำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสครับ
เขาบอกว่าเป็นที่ล่ำลือถึงความแปลกประหลาด
ความมหัศจรรย์ของเนินแห่งนี้
ที่มีลักษณะพิเศษพอไปจอดเอาไว้ปั๊บเนี่ย
มันจะรถมันไหลไปเอง
แล้วไม่ใช่ไหลลงนะมันไหลขึ้น
มองดูแล้วเหมือนเป็นเนินมันก็ไหลขึ้นเนินอย่างนั้นเนอะ

คือเขาดับเครื่องแล้วก็ใส่แบบเกียร์ว่างไว้

ไม่รู้ข้างหลังมีคนไถรถหรือเปล่า
คนเข็นอยู่สี่สามคนใช่เปล่าไม่มี
ไม่มีมันไหลของมันเอง
เรื่องนี้ทีมข่าวของเราก็ลงไปดู
ให้เห็นกับตาว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ

แล้วก็ใส่เกียร์ว่างเอาไว้จริง

แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีคำอธิบายคุณผู้ชมครับ
คือเรื่องของเรื่องมันเป็นเรื่องของมุมแสงที่มันตกลงมา
แล้วก็เป็นเรื่องของภาพที่มันลักษณะเป็นภาพหลอกตา
มันทำให้ดูเหมือนว่าเป็นเนินที่สูงกว่า

มันเป็นเนินที่ต่ำกว่ารถมันก็เลยไหลปกตินี่แหละ

เหมือนหลอกตาเราเป็นภาพลวงตาอย่างนั้นนะ
อะที่นี่ไม่ใช่ที่เดียวที่เกิดขึ้น
ที่อื่นในประเทศไทยแบบนี้ก็มีเหมือนกัน

นี่คืออีกหนึ่งจุดที่เกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้
คือเป็นภาพเหมือนประมาณว่าอยู่ในพื้นที่ที่มันสูงกว่า

เอาขาขึ้นนะเมื่อกี้แล้วก็ไม่ได้ติดเครื่องนะ

ภาพมันหลอกตาคุณผู้ชมครับเห็นไหม

แต่แท้ที่จริงแล้วระดับมันต่ำกว่าครับคุณผู้ชมครับ

มาเล่าให้ฟังกับเรื่องราวที่มันแปลกประหลาดแบบนี้

เดี๋ยวลองย้อนกลับไปภาพที่

นาราธิวาสนี่เขาก็ตกอกตกใจคนแถวนั้น
ก็พูดออกมาเป็นภาษาใต้นะ

รถไล่รถไล่มีแต่คนบอกรถไล่รถไล่คุณพี่รถไล่

ใต้ ต้องตบตีกันไปแปลกันด้วย

ก็เถียงกันทุกทีรถไล่รถไล่

ค่ะสำเนียงมันอย่างนี้นะ

นี่
เอาล่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฝากเตือนเอาไว้นะครับ

ที่ไปเที่ยวตามสถานที่ต่างที่มันเป็นเนิน

เนินขึ้นหรือเนินลงที่เรามองเห็นด้วยสายตาก็ควรจะต้องดึงเบรกมือขึ้นมาก่อนนะ

ก็ใส่เป็นเกียร์ว่างเอาไว้ถ้าคุณจะจอดรถแล้วก็ต้องจอดรถในที่ที่มันไม่ไปขวางการจราจรด้วย

แต่ว่าอย่าไปขวางการจราจรไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายเพราะว่าในช่วงของเทศกาลสงกรานที่กำลังจะถึงนี้คนก็ไปเที่ยวกันเยอะ